เป็นเรื่องราวที่แชร์ในโซเชียลกันมาสักพักหนึ่งแล้ว

คือมันพัดหลงกับเจ้าของที่ท่าน้ำอะค่ะ
แต่ตอนนี้นะคนที่เขาเจอเนี่ย
เขาก็ยังเฝ้ารออยู่ว่าเจ้าของจะเป็นใคร
เพราะน้องหมาเองก็รอคอยเจ้าของอยู่เหมือนกันค่ะ
ผมคิดถึงบ้าน

สงสารมันคุณดูสิเนี่ยเนี่ย

คุณมันจะมาชอบยืนอยู่บริเวณนี้แหละ
เพื่อที่จะมองหาเรือที่แล่นผ่านไปผ่านมา

ต้องพลัดมาจากเรือสักลำหนึ่งแน่เลยที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมคะมันก็จะมีกิจวัตรประจำวันแบบนี้เดินวนไปวนมาอยู่บริเวณนี้ตลอด
ซึ่งคุณผู้หญิงที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่นะคะ
ก็คืออาจารย์โออาจารย์โอชื่อว่าอาจารย์เพียงกมลเกิดสมศรีค่ะ
เป็นอาจารย์พิเศษหลักสูตรนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริก
อาจารย์โอน่ะนั่ง นั่งโอมันอะ

โอ้โหขวัญเอ้ยขวัญมาเดี๋ยวเจ้าของเขาก็มารับเด้อ
มันก็มาเฝ้าคอยฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย

คนละเรื่องแล้วครับ ขอบคุณมากค่ะแต่ก็รอจริงแต่ว่ารอเจ้าของมานะ
เพราะว่าอาจารย์โอเล่าให้ฟังว่าช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคุณ
ประมาณสักเก้าโมงเช้าอาจารย์โอเห็นสุนัขตัวเนี้ย
มันว่ายน้ำมาจากกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
เฮ้ยมันไหว้มาเลยใช่แล้วก็มาขึ้นฝั่งที่ริมเขื่อนหน้าบ้านอาจารย์โอนี่แหละ
อาจารย์ก็เลยมาดูค่ะปรากฏว่าเห็นว่ามันเป็นสุนัขที่บาดมีบาดแผลอยู่ที่หลัง
แล้วก็มีบาดแผลบริเวณใบหน้าเล็กน้อยก็เอาแล้วมันต้องไปเจออะไรมาแน่เลยด้วยความสงสาร
ก็เลยเอามันมาเลี้ยงให้มันกินข้าวกินปลาแต่ธรรมดาแหละ
มันเพิ่งว่ายน้ำมาแถมบาดเจ็บมาอีกมันก็เลยไม่ยอมกินอะไรนะคะ
พอตกเย็นของวันเดียวกันอาจารย์โอก็เลยอะลองเดินไปเรียกมาดู
ปรากฏว่าตอนนี้มันคงเริ่มแบบทำใจ สนิทใจ
เออแล้วแหละมันก็เลยเดินมาหาแล้วก็มาคลอเคลียร์
แล้วก็ร้องหงิงอิงอิงอิงค่ะเหมือนกับมีความในใจอยากจะบอก ร้องยังไงคะคุณชนะ
รู้จักดีครับ กับกับเสียงพวกนี้อยู่ ว่ามันจะต้องร้องอย่างนี้แน่นอน กำลังจะซึ้งแล้วค่ะ อาจารย์โอก็เลยอะงั้นตั้งชื่อให้มันก่อนแล้วกันจะได้เรียกกัน
ใหญ่นะที่มีเรือลากจูงไหลผ่านตลอดทีนี้อาจารย์โอคิดว่าจะทำยังไงเลี้ยงมันไว้อย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาจะรู้หรือเปล่า ก็เลยถ่ายรูปเจ้าโชคนำลงสื่อโซเชียลต่างๆแต่คุณก็ยังไม่มีใครติดต่อมานะ ครับ
จนกระทั่งมีคนรักสุนัขคนหนึ่งค่ะ
เอารูปเอาข้อความไปทำปริ้นต์ลงแผ่นอิงเจ็ตอะ
เป็นป้ายไวนิวขนาดใหญ่เลยมีหน้าเจ้าโชคด้วย
เห็นชัดแล้วเขียนป้ายผมคิดถึงบ้านนั่นแหละ
ที่เราเห็นตอนแรก อันนี้เจ้าโชคคิดถึงคิดถึง
เนี่ยบอกเบอร์อะไรภาพชัดเจนแบบนี้
แล้วก็ส่งมาให้อาจารย์โอเพื่อช่วยประกาศหาอีกแรงหนึ่งนะคะ
แต่วันเวลาผ่านไปโอ้โหจนตั้งแต่ยี่สิบสามจนถึงตอนนี้
ยังไม่มีวิแววว่าจะเจอเจ้าของหรือว่าไม่มีใครติดต่อมาเลยนะ
คืออย่างนี้นะทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะ
รู้ไหมทำยังไง ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
สนุกสนานปั้นนู่นปั้นนี่จะบ้าแล้ว

โทรไปหาอาจารย์โอว่าตอนนี้เป็นยังไงล่าสุดตอนนี้เป็นยังไง
คือได้ความมาว่า ตอนนี้น่าจะชัดแล้ว
เจ้าของสุนัขตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าของเรือลากจูง
แต่ทีนี้ไอ้เรือลากจูงเนี่ยเวลาพอมันผ่านแม่น้ำผ่านจุดไหนไปแล้วเนี่ย
หายไปนานครับ บางทีเป็นเดือนนะครับ เป็นเดือน กว่าเขาจะไปถึงที่หมายแล้วเขากลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ย
เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้เขาน่าจะรู้แล้วหรือถ้ายังไม่รู้แล้วก็ หาย
ถ้ารู้แล้วยังงอยงงเลยในทีนี้
คือเขารู้แล้วแหละว่าเจ้าโชคหายไป แต่เขาไม่ทราบว่าเจ้าโชคอยู่ที่ไหนถ้าเขาไม่ได้ดูทีวี ว่า
เพราะฉะนั้น บอกเขานะครับว่าให้เปิดดูตลอดข่าวด้วย เพราะว่าจะได้ตามหาเจ้าโชค